แต่คุณผู้ชมไปดูภาพนี้หน่อยเขาบอกเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณ
ถ้าดูแต่ภาพเนี่ยอาจจะไม่สงสัย แต่ถ้าได้รู้เรื่องราวเนี่ย ค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะต้องตะลึงหน่อยนะฮะคุณผู้ชมดูภาพนี้หน่อยนะครับ
ในภาพจะเห็นว่ามีเด็กสองคนคือนอนเล่นอยู่ใต้ต้นไม้
มีไฟสปอร์ตไลท์ส่องสว่างอยู่แต่คุณผู้ชมเห็นขาวที่ยืนที่เราวงกลมให้
เนี่ยคนที่ถ่ายซึ่งเป็นพ่อแม่ของเด็กบอกว่าตอนถ่ายเนี่ยไม่มีคนนี้เขายืนอยู่
เชื่อว่าเป็นวิญญาณยืนจ้องเขมงไปที่เด็กทั้งสองคนโดยเด็กน้อย
ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนอนเล่นโทรศัพท์อยู่นะครับและพ่อแม่บอกอาจจะเป็นวิญญาณเจ้าที่
คือเรื่องนี้เขามีการแชร์กันในเฟซบุ๊กนะฮะเพราะว่าผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนำมาโพสต์
ระบุข้อความไว้สั้นแค่ว่ารอรถสีข้าวแฮชแท็กไม่มีแอป
แค่ข้อความแค่นี้แหละคุณ เออแล้วคนก็เข้าไปติดตามเข้าไปถามอะไรล่ะ อืม
อะไรคือไม่มีแอปและนี่อะไรถ่ายแล้วต้องการให้เห็นอะไรนะครับค่ะ
คนที่เป็นผู้โพสต์เนี่ยเข้าไปตอบคอมเมนต์ บอกว่าเธอและสามีเป็นชาวนานะครับ
แล้วก็ตอนนั้นนะฮะก็ออกพื้นที่ทำนารอการสีข้าว แล้วก็ลูกๆสองคนเนี่ยก็ไปตรงนี้ด้วย ครับ
ลูกเนี่ยไม่ได้ลงไปช่วยทำนาอะไรหรอกนะฮะก็นอนเล่นโทรศัพท์มือถือไป
ผู้เป็นพ่อก็เปิดไฟสปอร์ตไลท์ส่องไว้ให้เด็กสองคน
ป้องกันอันตรายสองจะได้เห็นเด็กด้วยนะครับเพราะพ่อแม่มาอยู่ที่กลางทุ่งนา
ปรากฏว่าตอนนั้นนะผู้เป็นพ่อบอกว่าเห็นแสงไฟเนี่ยสวยดี ก็เลยหยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายภาพ
กะว่าจะถ่ายแสงไฟแล้วก็เด็กที่เล่นอยู่ลูกที่เล่นอยู่นะฮะปรากฏว่าพอเอาภาพถ่ายมาดูนะคุณนะ
เอามือถือถ่ายเนี่ยพอเอามาดูเนี่ยปรากฏเห็นคนนี้ เหมือนใส่ชุดขาวเนี่ย
มายืนจ้องเขมงเด็กอยู่ เขาเชื่อว่าเป็นเจ้าที่ เป็นเจ้าที่เจ้า ทาง ครับ อ๋ อ
นี่ถ้าไม่เล่ามาทั้งหมดนี้นึกว่าเป็นการที่ถ่ายภาพของคนยืนอยู่กับเด็กเล่นเกมนะ
เออใช่คือผมบอกว่าถ้าคุณเห็นแค่รูปนี้คุณจะไม่ไม่คิดอะไรเลยใช่ไหม
แต่ว่าถ้ารู้เรื่องราวว่าพ่อแม่เขาตอนถ่ายเขาบอกว่า
ไม่มีผู้ชายหรือใครสักคนมายืนอยู่ตรงนี้นะ เออแต่ถ่ายติดตรงนี้ได้ยังไงนะฮะ ค่ะ
เขาบอกว่าก็ยังไม่ฟันทงเหมือนกันตัวคนโพสต์บอกยังไม่ฟันทง
ผู้เชี่ยวชาญสองด้านหนึ่งด้านภาพถ่ายกับสองด้านวิญญาณ
นะฮะให้ช่วยมาวิเคราะห์กันหน่อยนะฮะชาวเน็ตบางคนบอกอาจจะเป็นแค่แสงและเงาหรือเปล่า
การหักเหของแสงหรือว่ามันอะไรอะไรหรือเปล่า
หักเหของแสงต้องผู้เชี่ยวชาญอีกด้านหนึ่ง

นั่นสิหรือเขารอรถสีข้าวอยู่ใช่ไหม

คนขับรถสีข้าวขับเข้ามาพอดีแล้วก็เดินมาที่แสงไฟ
นึกว่ามีคนอยู่จะมาถามพ่อแม่น้องอยู่ตรงไหนเนอะ
เออนะฮะหรือเป็นคนเดินเข้ามาพอดีนะฮะ